เรื่องนี้ค่ะโรงเรียนบ้านโนนหัวบึงที่กบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ
มีเด็กนักเรียนชื่อน้องใบพลู
บอกว่ายืนเข้าแถวกับเพื่อนค่ะพี่อุ๋ย
อยู่ดีได้ยินเสียงหมาหอนมาจากทางด้านหลัง
แล้วก็เห็นเป็นผู้หญิงแล้วผู้หญิงมาจับแขนน้อง

รู้ตัวอีกทีคือน้องอยู่ในห้องพยาบาล
มันคืออาถรรพ์อะไรที่โรงเรียนนี้หรือเปล่า
ครูกับนักเรียนเลยพาทีมข่าวไปดูเนี่ยค่ะ

จะมีต้นตะเคียนอยู่ คุณครูกับน้องๆก็เอาน้ำแดง ต้นตะเคียน
เอาของเส้นไหว้ไปวางแล้วก็ไปจุดทูปบอกกล่าว
เพราะว่าน้องใบพลูนี่แหละเป็นคนเล่าให้ฟัง
เห็นไหมเขาเอาของไปเส้นไหว้อะค่ะ
น้องใบพลูบอกน้องรู้สึกแบบนั้นจริงหมาหอนก่อนเลยอะ
หันไปเห็นผู้หญิงแล้วผู้หญิงจะเป็นแบบเป็นเหมือนเงาดำนะคะ
ผมยาวมาจับที่แขนแล้วน้องแบบไปเลยนะหน้ามืดไปเลย
พาเด็กที่แข่งชนะได้ที่หนึ่งที่เคยบอกแม่ไว้ว่า เงาผู้หญิงไม่สูงมาก

เขามายืนให้เห็น รู้สึก
พอสักพักนึงหมาหยุดเห่าก็รู้สึกเริ่มเวียนหัว
แล้วตาลายมืดไปเลย
แล้วยังไงบอกมาแก้บนอะไร เออ
เห็นเคลเล่พูดว่าน้องแชมป์บนทุเรียนกับน้ำแดงไว้
คุณครูในโรงเรียนก็เล่าเรื่องราวอาถรรพ์
เรื่องราวความเชื่อให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
ครูบอกว่าก่อนหน้านี้มีบางคนมาบนบานที่ต้นตะเคียน
ว่าถ้าหากเด็กนักเรียนแข่งทำนองสนอชนะเลิศได้ที่หนึ่ง
จะนำน้ำแดงพร้อมของเส้นไหว้มาถวาย
แต่ก็ยังไม่มีใครมาถวายไม่มีใครมาแก้บน
จนเกิดเหตุการณ์แปลกหลายอย่างเลยค่ะ
ก็มีช่างมามุงหลังคากระเบื้อง พูดว่าเดี๋ยวจะตัดย่าออกให้หมด

คุณผู้ชมเชื่อไหมนี่ครูเล่าให้ฟังนะ
ช่างคนนี้ตกลงมาจากหลังคาขาหักสะโพกเคลื่อน
จนต้องไปกราบขอขมาที่ต้นตะเคียน
อีกมุมหนึ่งชาวบ้านได้โชคได้ลาบจากต้นตะเคียนก็เยอะ
เราส่งติค่ะกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปที่โรงเรียนทันที
เดี๋ยวไปดูที่ต้นตะเคียนกันหน่อยนะคะ
นี่ติลุยไปเลยหลังโรงเรียนค่ะมีต้นตะเคียนอยู่ค่ะ
ตะเคียนต้นนี้อายุประมาณสิบกว่าปีนะคะ
อยู่หลังอาคารเรียนเลยก็มีคนนำโต๊ะไปวางไว้
ก็จะมีคนนำน้ำแดงน้ำเปล่าทูบเทียนกระป๋องแป้งชุดไทยไปแขวน
นางทองดีอายุหกสิบสอง เล่าให้ฟังว่าแม่ตะเคียนในโรงเรียนมีจริง ครับ
มีมานานแล้วแต่ก่อนครูในโรงเรียนเป็นคนเลี้ยงเอาไว้

ได้ลาบจากแม่ตะเคียนเลยก็เอาข้าวเหนียวเอาน้ำแดงเอาอะไรไปถวาย

ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านท่าทองดำผู้ใหญ่สมบูรณ์บอกว่า
ในมุมผู้ใหญ่ไม่อยากจะบอกว่ามีจริงเลยความอาถงอาถรรพ์อะไร
ไม่อยากจะเชื่อว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ในโรงเรียน
ผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่อยู่ในหมู่บ้านนี้มาตั้งแต่เล็กอะไม่เคยเจอจริงนะ
แต่การที่คนนำของไปเส้นไหว้ก็เป็นความเชื่อค่ะ
เป็นความเชื่อมันก็ว่ากันไม่ได้ห้ามกันไม่ได้ ทีมันก็อาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับแต่ไม่ได้ว่าแนะนำให้
เนี่ยไปเชื่อหรือไปไปงมงายไอ้สิ่งพวกนี้นะครับ จากนี้จะทำไงเพื่อไม่ให้แบบว่า คนก็หลงเชื่อชาวบงชาวบ้านเพราะเนี่ยก็ยังมีการเอาอะไรมามา มาเล่นได้ แต่ก็อาจจะมีส่วนน้อยนะครับส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เขาไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ

คุณผู้ชมคะหมอปลา
หมอปลาออกมาบอกว่าเอาจริงนะไม่ได้เกี่ยวกับแม่ตะเคียนเลย
เด็กที่ได้รางวงรางวัลชนะเลิศก็คือความสามารถของเด็กนักเรียนนะ
ส่วนกรณีที่เด็กนักเรียนเป็นลมแล้วบอกว่าเห็นผู้หญิงเป็นเงาดำมาจับแขนแล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอน
อาจจะเป็นความรู้สึกกังวลของเด็กเฉยหรือเปล่า
เพราะว่าก็พูดกันไงว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนมีอะไรเด็กก็อาจจะเอาไปคิดเองแล้วก็กังวลไปเองหรือเปล่า
น่าจะเกิดจากการกังวลในสิ่งที่ตัวเองเคยพูดไว้ แล้วยังไม่ได้ทำมากกว่า
ส่วนเรื่องที่ไปบนเจ้าแม่ตะเคียน แล้วชนะเลิศน่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวเลย
เพราะเจ้าแม่ตะเคียนน่ะไม่ได้เป็นคนให้คะแนน คนที่ให้คะแนนมากกว่านั่นแหละ ที่จะต้องเอาของไปให้เขาเพราะขอให้ขอให้เราชนะเลิศมาการ
บนบานสารเก่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เพราะถ้ามีการบนบานสารเก่าและสำเร็จจริง
ผมเชื่อว่าประเทศไทยไม่มีคนจนแน่นอน
เสียงแหบเสียงแห้งเลยนะหมอปลาเนี่ย